ไปเดินตลาดกันแต่ที่นี่ไม่ใช่ตลาดธรรมดา
เพราะว่าเป็นตลาดแปดร้อยปี

ถูกต้องค่ะนี่คุณเห็นไหมเป็นภาพมุมสูงเลยนะคะ
นี่คือตลาดแปดร้อยปีกรุงสุโขทัย
จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนค่ะ
โดยมีการจัดแบบตลาดโบราณย้อนยุค
ตั้งแต่ในสมัยสุโขทัยเลยนะคะ
โดยมีการใช้พื้นที่บริเวณโบราณสถานศาลตาผาแดง
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองสุโขทัย
ซึ่งเป็นตลาดที่มีการรวบรวมเอา
ศิลปะวัฒนธรรมเอาไว้ครบครันเลย
ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลินสนุกสนาน
ทั้งเดินชิมเดินช็อปสูตรกลิ่นอายอารยธรรมกรุงเก่า
ที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าแปดร้อยปีนั่นเอง
ทั้งการแต่งกายแบบเสื้อคอกระเช้า
ผ่าสบายจงกระเบนแบบสวยสดงดงามมาก
รวมไปถึงมีการออกร้านอาหารประเภท
อาหารคาวอาหารหวานหลากหลายชนิดเลยนะคะ
เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศกันว่า
มีอาหารอะไรอร่อยให้เรากินกันบ้าง
เพราะว่าในงานนี้มันเยอะมากจริง

นี่ผัดไทยสูตรโบราณคุณดู
คือไม่ต้องมีแบบเครื่องเยอะแค่เส้นฉัดกับน้ำซอสน้ำปรุง
นี่ก็อร่อยเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นข้าวเปิ๊บ
เราเคยนำเสนอหลายครั้งแล้วที่สุโขทัยข้าวเปิ๊บอร่อย
ต้องขนมถ้วยก็มีเห็นไหม
ใส่ตะลายถ้วยตะลายแบบโบราณเลยนะคะ
หรือว่าขนมต่างในสมัยโบราณ
อันนี้ก็เป็นปลาใช่ไหมปลาเล็กปลาน้อยอะไรอย่างนี้
ก็มีปลาย่างมีก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยด้วยที่ขาดไม่ได้เลย
เพราะว่าเป็นของอร่อยของสุโขทัย
อันนี้ก็เป็นพวกขนมหวานข้าวเหนียวหน้าต่างแบบนี้ค่ะ
ก็มีเยอะมากนะคะมีน้ำพริกปลาสร้อยแปดร้อยปี
ข้าวตอกน้ำผึ้งข้าวเกลียบว่าวข้าวโพดขั่วแบบโบราณ
เยอะแยะขนมวงขนมอะไรมากันเพียบขนมครกขนมแคะ
ครับขนมขนมแคะไม่มีครับมีแต่นมครกครับ
ก็ที่นี่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะเปิดเป็นประจำทุกวันศุกร์
เสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
ยาวไปจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้เลย
ใครสนใจไปกันได้เลยย้ำสถานที่กันนิดนึงเผื่อว่าเดี๋ยวใครไปผิดที่ ที่นี่
จัดขึ้นที่โบราณสถานศาลตาผาแดงอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ จริงๆก็ไปไม่น่ายากนะครับที่จังหวัดสุโขทัย
น่าจะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย